ปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นถึงแม้ว่าตอนนี้อุณหภูมิจะค่อยสูงขึ้น
ค้างแข็งหายไปแต่ว่าตลอดสัปดาห์นี้ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นอยู่นะครับ
บนยอดดอยอินทนนท์อยู่ที่ประมาณเจ็ดองศาถึง สิบสาม สิบสี่ องศาประมาณนี้นะครับ
แต่ว่าหลังกลางสัปดาห์ใครจะไปอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าจะมีฝนเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
รวมไปถึงหลายจุดเลยทีเดียวนะครับซึ่งการแปรปวนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับก็เกิดจากการเคลื่อนที่ของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เป็นคลื่นแบบนี้เป็นกระแสลมที่มีการเคลื่อนที่เป็นคลื่นนะครับเป็นกระแสลมที่พัดสูงจากพื้นดินประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ
ซึ่งการเคลื่อนที่ของกระแสลมนี้เนี่ยนะครับจะทำให้การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันทันใดนะครับ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวมีฝนตกอีกสักพักหนึ่งหลังฝนหายไปสิ่งที่ตามมาก็คืออากาศเย็นๆนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเริ่มหลูบเดิมนะครับหลังจากนี้อากาศจะร้อนขึ้นหลังจากนั้นจะเริ่มมีฝนฟ้าขนอง
และตามด้วยอากาศเย็นที่จะตามมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้
นอกจากในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วนะครับขณะนี้เองเนี่ยนะครับบริเวณทางตอนล่างประเทศไทยนะครับ
ก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
มีฝนตกอยู่นะครับค่อนข้างเยอะละทีเดียวโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง
หลังจากนี้หย่อมฝนที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำ
จะค่อยเคลื่อนตัวผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยตอนกลางนะครับ
แล้วก็ขึ้นไปบริเวณอ่าวเบงกอนะครับซึ่งการเคลื่อนที่แบบนี้เองเนี่ยนะครับ
ก็นำความชื้นเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกประเทศไทยนะครับรวมไปถึงมีการดึงเอาลมหนาวอีกหนึ่งระลอกนะครับ
ที่จะแผลมากำลังค่อนข้างแรงนะครับเข้ามาด้วยนะครับแน่นอน
ความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงที่มาพร้อมกับหย่อมความกดอากาศต่ำมาเจอกับความเย็นครับ
ที่มาจากบริเวณทางตอนบนดังนั้นเย็นเจอกับร้อนก็ทำให้เกิดการก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนเกิดขึ้นดังนั้น
หลังกลางสัปดาห์ครับจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับ
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
มาถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือด้วยส่วนอีสานนั้นยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นฝน
ยังคงโล่งอยู่นะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ